มวยคู่แรกของเรามาเร็วไปเร็วเลยครับ
เป็นฝ่ายชนะเทคนิเกิลน็อกเอาท์ไปยกที่สอง
ด้วยเวลา สอง นาที สอง วินาทีครับ

ผมถามบังจูว่าทำไมนักมวยหนักจังไปกินอะไรมา
เอาส่วนคู่สองการถ่ายทอดสดนะครับต้องบอกว่าเพชรภูทรทั้งคู่เลยนะครับ
มวยคู่นี้มุมแดงนี่ก็ว่ากันว่าเข่าในนี่เหนียวแน่นนะครับ
ขณะที่น้ำเงินวันนี้บอกว่ามาครบเครื่องต้มยำ
เอ้าเดี๋ยวตามไปดูพิสูจน์กันเลยครับก่อนอื่นไปดู วี ที อาร์
ฝ่ายแดง มวยยักษ์หมัดมหึมา ถล่มยับเย็บฮุก
เขาคือเพชรเมืองชัย สิทธิ์สอทอแสน
ปะทะเดือดกับฝ่ายน้ำเงิน ยักษ์ทมิฬเข่าพิฆาต
โหนเสียบดับ เขาคือเพชรภูเตย ลูกพระบาท
มวยคู่ที่สองเรานะครับ ฝ่ายแดงเพชรเมืองชัย สิทธิ์สอทอแสน

เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง และเสมอ ห้า ครั้ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงิน เพชรผู้เตยลูกบาท ชื่อพลากร แก่นโพอายุ สิบเก้า ปี
เป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สามสิบแปด ครั้ง แพ้ สิบ ครั้งและเสมอ สอง ครั้ง

ฝ่าย น้ำเงินยืนละลอยกว่าครับ อ่า

มุมแดงนี่มีอาจารย์วิโรธเลยครับ

เจ้าตัวเองก็ซ้อมอยู่ที่สพลชัยภูมินะครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรผู้เตยนะครับ

ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐครับ ต่อยเวทสบายนะครับปล่อยปล่อยมาชกกันครับ
นักมวยจะได้ชกเต็มที่ยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับคู่แรกที่ผ่านมานะครับสำราญศักดิ์วอมวยไทยศึกษาจอมบึงแดงนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่หมัดคมน่ากลัวทีเดียวเช็คบินไปเลยนะครับ
ใช้ได้ เลยติดตามครับผลงานของเสน่ห์งามเล็กโรงแรมนัชชานาหัดใหญ่ เจอ กับใครข้างหน้าครับเดี๋ยว โปรแกรม
แกรมน่าจะมาแล้ว มาดูมวยคู่สองมาดูมวยคู่สองกัน
เพชรเมืองชัยสิทธิ์สอทอแสนนะครับแดง ยี่สิบเอ็ด ปีจากบุรีรัมย์
น้ำเงินเพชรผู้เตยลูกพระบาท สิบเก้า ปีเพชรบูรณ์หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนักกว่าคู่แรกอีก
นี่เขามีเฮียป้อนะป้อนี่ลูกชายเฮียน้อยลูกพระบาท
ซึ่งในอดีตไม่เคยขาดมวยเอกนะลูกพระบาทเนี่ยนะ
ตอนนี้พ่อลูกพระบาทก็ดูแลอยู่แล้วก็จะมีอย่างไอ้เจ้าคมเพชรลูกพระบาทเนี่ยควบคุมการฟิตซ้อมต่างๆ
ถ้าลูกพระบาทนี่ขึ้นชื่อเลยนะเข่า
เขาจะเน้นไปที่เข่าเน้นที่เข่าเลยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเอาต้องดูเกมครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญกับแฟนมวยนะ
รายการนัดยิ่งใหญ่มากที่จะมีขึ้นที่เวทีมวยราชดำเนิน
โมเตอร์ทรงชัยมามอบมวยในรายการนี้

เสกสรรใส่กับซุปเปอร์แบงค์
นี่เป็นคู่นำนะโอ้แต่มันเอกทั้งนั้นนะนะ

และอย่ามาดูคู่มวยที่น่าจะแลกกันสุดมันแน่นอนนะ
คือสุริยันเล็กกับเพชรชาติชาย
ตามด้วยทักษิณเล็กกับยอดพนมรุ้ง
พลอยวิทยาใส่กับลูกนิมิตร
และทวนกับช่อฟ้า
โอ้โหแต่ละคู่สุดยอดทั้งสิ้นครับวันที่สาม

ศึก เพชรวิทยานะครับบิ๊กแอร์ราชดำเนิน

น้ำเงินต้นไปก่อนอยู่แล้วนะครับ
แดงนี่ปลายนี่ในเลยเนี่ย
ชวนทะเลาะตั้งแต่ต้นเลยนะครับแดง
มาจากบุรีรำอายุแก่กว่าสองปี
ถ้าน้ำเงินสู้ในนี่แดงเหนื่อยเหมือนกันนะ
คู่นี้นี่นะการผ่านมวยกระดูกต่างจะใกล้เคียงกันนะ
อยู่ที่ว่าใครจะยุบใครจะเหี่ยวเท่านั้นแหละครับ อืม

น้ำหนักเท่ากันหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์
คู่นี้อาจจะนับน็อกแตกก็ได้นะครับ
ถ้าคุกในแบบนี้ถ้ามีศอกสลับมานี่เรียกเลือดเลย

แข้งซ้ายเตะนี่จากบุรีรัมย์นะครับเพชรเมืองชัย
ก็เรียกว่าใครพลาดหลับนับน็อกได้ทันที
โอ้โหแทงซ้ายสวยงามครับลูกนี้
ทีเด็ดเลยแทงซ้ายเนี่ยเพชรเมืองชัย
มีจะเพชรไหนเข้าวินเท่านั้นเอง
เด็กรุ่นใหม่มวยใหญ่ที่น่าจับตาติดตามกัน

วันนี้เรานำมวยยักษ์มวยใหญ่มาให้ชมทั้งสิ้นครับ

จะสู้เพชรวิหารได้ไงใช่ไหม
เพชรวิหารภาคภาคมวยไม่ได้ต่อยมวยนะ ตัดล่า ภาคมวยนะ
พยายามตัดล่างเอาเดินเลย
เดินด้วยความมั่นใจครับเพชรเมืองชัย
ความมัน แดงคงจะชวนทะเลาะนะครับ เพชรเมืองชัย น้ำเงินนี่ ยังได้ฝีมือด้วยนะครับต้น
มวยคู่นี้น้ำหนักเยอะก็จริงแต่ว่าอายุยังน้อยนะยังเด็กๆกันเลยนะ เอออายุยังน้อยเลยอะน้ำ ก็แดงยี่สิบเอ็ดน้ำเงินสิบเก้า
มากก็จริงนะในมวยอย่างเงี้ยจะขึ้นมาเป็นมวยเอกได้ถ้า
แบบนี้คุณปริยากรต้องสนับสนุนไว้เยอะๆเอาเก็บไว้เป็น เป็นสต็อกไว้เยอะๆ มันถูกต้อง
เวลานี้จีนนี่เขาบูมมากนะมวยไทยเรานะ
มวยแบบนี้ไปชกประเทศจีนนี่ดีเลย

รุ่นใหญ่ในสายงานของวันทรงชัย

ไอ้เจ้าโจโจ้กับเพชรใหม่๑๔๘ปอนด์

เกี่ยวล่างเลยเพชรพุเตยลูกพระบาท

มวยในค่ายของเฮียน้อยลูกพระบาท
ขวาตัดล่างขยับเดินเดินขยับ

จ้องในอย่างเดียวแล้วจ้องจะลัดคอ
จ้องจะประกบในตีอย่างเดียวเลยน้ำเงินนี่

แดงนี่ต้องทอนกำลังน้ำเงินให้ได้ก่อน
แทงแหลมสวยนะครับแดงเนี่ยมาอีกแล้ว

แทงด้วยขวาโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้เพชรผู้เตย

แทงใส่ท้องน้อยจุกเลยนะครับแหมถ้าไม่เก่งท้องรับนี่โดนน็อกแน่
เปิดเกมตลอดครับเพชรเมืองชัย แย่งสอดใน
มวยไทยนี่มันต้องสอดในจับนอกเสียเปรียบทันที
มวยแบบนี้ใช้พละกำลังต้องกินถึงซ้อมถึงเนื้อนมไข่ขาดไม่ได้นะครับ
พยายามโต้ตลอดนะครับเพชรผู้เตย
น้ำเงินพยายามจะโต้จังหวะสองเกี่ยวล่าง นอกเนี่ยน้ำเงิน
ตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้จะเดินได้ตลอดหรือเปล่า
เกี่ยวจิ้มลำตัวสับในอ้าวมีศอกมาอีกแล้ว
มวยใหญ่แบบนี้ศอกกับหมัดนี่อันตราย

อาวุธมันหนักจริงนะทิ้งทั้งหัวไหล่นี่หงายท้องตึงอะ
มวยมวยมันต้องอย่างนี้ต่อยแล้วมันประทับใจนะ ให้แฟนมวยไม่ต้องมารอไม่ต้องมาเต้น
หลังพิงเชือกเชือกบัดหลังไม่เอาครับเปิดเกมเดินเข้าหาเลยนะครับ

อ่านี่ถือว่าใช้ได้เลยเกมแบบนี้พยายามเกี่ยวร่าง
มามีทุกลูกอะไม่ใช่มีเข่าอย่างเดียวนะ
ขยับเดินต่อยท้องต่อยฮุกด้วยซ้ายแล้วแทงด้วยขวา

ออกน้อยนะพยายามเน้น

กระทุ้งเข่าเข้าไปครับ
เมืองชัยต่อยซ้ายขวาเสียบเข่าตามเข้าลำตัว
โอ้โห โดนเข่าก็เต็มพุงกะทิเลยครับ
ข่าวดีทั้งคู่นะ โดยเฉพาะลูกพระบาทเนี่ย ครับ
เป็นประเภทมวยเข่าล้วนอยู่แล้วลูกกระบาด

วงในนะครับหนักหนักเน้นทั้งคู่ครับเดี๋ยวดูครับ

เห็นช่องเข้าทำทั้งคู่แล้วนะครับ
แดงนี่กระทุ้งแหลมเข้าไปโอ้โหบริเวณท้องน้อย
บริเวณสดือเนี่ยมาอีกแล้ว
เพชรเมืองชัยกระทุ้งแหลมสวยเลยนะครับ
เอาน็อกได้เลยนะครับอยู่ที่น้ำเงินเนี่ยทำยังไง
แก้แล้วแก้แก้สู้ในแล้ว
โดยเฉพาะปลายยกที่สองก็ถือว่าโดนไปหลายขนาดเหมือนกันนะครับ
ชอบตรงที่ไอ้เจ้าเพชรเมืองชัยมันเดินขยับเข้าหา

ทางด้านเพชรผู้เตยเลย อ่าเดิน เลยเดินติดเข้ามาเลยมีทั้งศอกมาขยับสถานการณ์อย่างนี้นี่เตะมาบังเสร็จคว้าคอเลยอะ แดง
น่าเป็นห่วงแล้วครับเพชรผู้เตย
ศอกนี่หั่นทั้งตัวเลย
มันแทงแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อทั้งสิ้นนะ
เกือบหล่นศอกมาอีกแล้วอันตรายจริง
ถ้ามวยยักษ์แบบนี้เนี่ยโอกาสนับน็อกเยอะเลยความสะใจมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
จิ้มมาอีกแล้วหนัก จริงหนักจริงอย่างนี้ก็เป็นไป ได้แล้วนะ
กระทุ้งอีกสองทีหนึ่งสองต้องโต้ด้วยนะครับโอ้โห ศอก
ศอกแรงมากต้องโต้ตลอดนะครับ โต้ต้องโต้ต้องโต้

ยุบหรือเปล่า อย่าลืมอย่าลืมท่อนบนด้วยศอกใครก็ได้
หรือเปล่าทีมงานสั่งเดินแล้วตอนนี้
ใส่เกียร์ห้าบ้าด้วยเข่าเข้าไปเลย
เพราะไปยกนี้มาดีขึ้นเยอะเลยนะครับมีออกตีนด้วย
ถ้าไม่มีเดินเข้าไปนี่โอ้โหเดินเข้าไปชนเข่าอย่างเดียวเลย

ดูเดินเดินแล้วต้องเดินให้ได้ตลอดด้วยนะ
พยายามเน้นมาเน้นมาตีไม่
ตีตีไม่ตีนิ่งเฉยนิ่งเฉยดิ้นไปเลยครับเพชรผู้เตย เพชรผู้เตยเจอจับแบบนี้ ต้องลูดนะครับแล้วก็เด้งเด้งตีเอาเหลี่ยมด้วย ตีซ้ายจับล็อกโอ้ แต่มันค้ำแทงแต่ละดอกนี่มันสะอึกสะอื้นนะครับ จังหวะแทง
เนี่ยทำได้ดีเลย โต้คืนด้วยขวา

เสียงเชียร์เริ่มดังครับคุณผู้ชม

เจอแทงเข้าไปนี่สะอึกนะสะอื้นทุกดอกเต็มเต็มเลย

ซ้ายอย่างเดียว ด้วย ซ้ายน่ากลัวมาก โอ้ ย
เพชรเมืองชัยนะ โดนเข้าไปหลายขนาดแล้วเพชรผู้เตย
แทงแล้วคาเลยอะ
ทีมงานสั่งอย่าไปท้อต้องเดินอย่างเดียว

โอ้โหนี่ไงไปเลย

บอกแล้วว่าทั้งคู่เลยใครก็ได้อย่าลืมอาวุธท่อนบน
มันอันตรายอยู่แล้วยกแรกก็เห็นแล้วนะครับ

เจอถางป่าเข้ามาทีเดียวนั้นนับเลยนับ แปด บอก แล้ว

สะอึกสะอึกนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ดิมันมีศอกสำคัญโต้คืน

เจอแรงปะทะเข้าไปยังต้องลุ้นกันต่อ

ยัดไส้ ซ้ายยัด
ไส้เจอเข้าไปหลายขนาดขวายัดไส้เต็มเต็ม

ครับมวยคู่ที่สองเราผ่านมาครับสามยกนี่ภาพช้ายกที่สามครับ
ทีเดียวศอกขวาครับ ร่วงเลย
ทางด้านเพชรพุเตยนี่โดนเข้าไป
ล่วงลงไปนอนให้กรรมการนับแปด

มีเก้าแต้มลูกพระบาทอดีตแชมป์ราชดำเนินเป็นพี่เลี้ยง

ของราชดำเนินนะครับเป็นพี่เลี้ยงด้วย

มีอัดฉีดน้ำเงินด้วยครึ่งแสน

เข่ากับตีนนี่เก็บเลย

โดยเฉพาะลูกแทงซ้ายนี่น่ากลัวมากเลย
มันแทงทั้งแทงทั้งเสียบนี่

ทั้งสิ้นเลย หล่นเลย

สุดยอดครับติดตามอีกเหมือนกันรายนี้

อาวุธท่อนบนเนี่ยต้องระวังด้วยครับ
หมัดกับศอกสุดท้ายแล้ว
เพชรเมืองชัยสิทธิ์สอทอแสน

มวยรุ่นใหญ่ต่อยออกมาฟอร์มอย่างนี้เกมแบบนี้

วันนี้นะเห็นทั้งเสน่หงามเล็กทั้งเพชรเมืองชัย

ตรงนี้แหละ คุณปริยากรนี่ต้องเก็บไว้เลยนะมวยแบบนี้นะ
ต่างชาติไว้เจอเลย ได้ เลย อ๋อต้องเก็บ ไว้

เพชรเมืองชัยสิทธิ์สทแสนนะครับ
ชนะทีเคโอเพชรผู้เตยลูกพระบาทยก
สี่ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ